อย่างที่เพื่อไทยบอกคือจะซ่อมกับจะสร้างคู่กันไป
ใช่ไหมคะแต่ทีนี้เรื่องการเมืองมันก็ณตอนนี้นะคะ
คือจุดยืนทางการเมืองโครงสร้างทางการเมือง
ซึ่งมันผูกเข้ามาในเรื่องของประเด็นสังคม
มันจะไปจัดการกันยังไงระหว่างนโยบายด้านปากท้อง

รวมกับการเมืองซึ่งมันร้อนแรงไม่แพ้กันเนี่ยค่ะ
ผมว่าต้องไปได้ครับผมว่าปากท้องกับการเมืองมันคือ
จริงแล้วเศรษฐกิจแล้วกันนะกับการเมืองมันคือเรื่องเดียวกัน
เพราะว่าหัวใจของเศรษฐกิจเนี่ยมันคือความมั่นใจ
ถูกไหมหัวใจเศรษฐกิจคือความมั่นใจคือไม่ใช่แจกเงินนะ
ถ้าไม่ใจปุ๊บเนี่ยมันหายหมดเพราะว่าเศรษฐกิจมันมีสี่ล้อ
ล้อหนึ่งคือการส่งออกการท่องเที่ยวการลงทุนจากต่างประเทศในประเทศ
บริโภคในประเทศอันนี้คือเกษตรกรพี่น้องแล้วก็การลงทุนภาครัฐ
สองล้อบนถ้าไม่มีความมั่นใจมันไม่ขับมันไม่เคลื่อน
เคลื่อนล้อเดียวคือการบริโภคในประเทศเนี่ยมันก็เสียหลักแน่นอน
เพราะฉะนั้นผมว่าเศรษฐกิจกับการเมืองต้องไปด้วยกัน
เพราะฉะนั้นผมว่าเข้ามาแล้วมันต้องสร้างความมั่นใจ
คือต้องปรองดองอย่างยุติธรรมครับต้องมองไปข้างหน้าอนาคตร่วมกัน
ผมว่าเราเสียเสียเวลาเรื่องนี้มาเยอะแล้วแล้วผมว่าสมมุติว่าเรามองว่าอนาคต
อย่างที่ท่านมิ่งขวัญพูดว่าถ้ามนูลถ้ามองว่าจะเป็นทางตันเนี่ย
มันก็ต้องเริ่มแก้ไขตั้งแต่วันนี้เลย
ว่าทุกคนก็เห็นว่าถ้าเดินไปแล้วมันตันมันก็ไม่มั่นใจว่าจะไปต่อได้
ตรงนี้ว่าปัญหาอะไรมาคุยกันให้ละเอียดเอาประชาชนมาร่วม
ผมว่ามิติของการเมืองกับเศรษฐกิจมันคือเรื่องเดียวกัน
เพราะหัวใจมันคือความมั่นใจถ้าไม่มั่นใจแล้วเขาเห็นว่าอีกแป๊บนึงก็มีปัญหา
มันก็เดินต่อยากผมคิดว่ามันเป็นทางคู่ที่เดินไปพร้อมกันได้
แล้วก็ต้องช่วยกันครับผมว่ามันต้องร่วมมือกัน
แต่ทีนี้ถ้าเราพูดถึงในแง่ของเศรษฐกิจแล้วเนี่ยนะคะ
ก็ต้องยอมรับว่าบางส่วนที่ถูกวางไว้มันอยู่ในรัฐธรรมนูลด้วยนะคะอาจารย์
ว่าจะเป็นแผนยุทธศาสตร์ชาติหรือว่ากลไกในบทเฉพาะการ
แม้กระทั่งบอกว่ามันสามารถทำควบคู่กันไป
คือการจะแก้ไขรัฐธรรมนูลมันคือต้องยอมรับว่าเขียนไว้เนี่ย
ยังไงต้องถามสวก่อนที่จะเริ่มต้นว่าว่าจะแก้ไขยังไงใช่ไหมคะคือเพราะฉะนั้นคืออาจารย์ประเมินภาพว่ามัน

ต้องเอาประชาชนมาเป็นแนวร่วม
เราจะแก้ไขอะไรเนี่ยเราแก้ทางการเมืองยาก
แต่ว่าต้องชี้แจงให้ประชาชนเข้าใจว่าปัญหามันคืออะไร
ด้วยเหตุด้วยผลนะเราไม่เอาประชาชนเป็นแนวร่วม
ถ้าผมว่าถ้าทุกคนมองประเทศชาติเป็นที่ตั้งนะแล้วก็คุยกันด้วยเหตุผลเนี่ย
ผมว่ามันพอมีทางออกถึงจุดนั้นนะครับผมว่าต้องมันต้องแบบก็ต้องเลิก
พยายามมองไปประเทศไทยด้วยกันก็ไปปรองดองอย่างยุติธรรม
ไปไปด้วยกันในอนาคตผมเชื่อว่าทุกอย่างมีทางออก
อย่างยุทธศาสตร์ชาติเองเนี่ยจริงแล้วเนี่ยถ้าไม่ได้เอามาจับผิดกันนะ
มันก็ไม่ได้เลวร้ายมากถูกไหมถ้าเกิดเพราะว่ายุทธศาสตร์ชาติมันกว้างมากไง
มันจะมีปัญหาต่อเมื่อเอามาจับผิดกันแต่ถ้าไม่ได้จับผิดกันไปอย่างบริสุทธิ์ใจเพื่อประเทศชาติเนี่ย
ยุทธศาสตร์ชาติก็ไม่ได้เป็นปัญหาเพราะที่เขียนมานี่มันกว้างไงฮะ

ใช่เพราะเขียนกว้างเนี่ยมันขึ้นกับการตีความไงว่าทำตามหรือไม่
แล้วก็อย่างในยุทธศาสตร์ชาติเขียนเรื่องอุตสาหกรรมในอนาคตไว้

ถ้าตีความแบบกว้างว่าเฮ้ยมันปรับเปลี่ยนได้อันนี้ก็ไม่ผิด

ก็มีกลุ่มผมถึงเรียนว่ามันขึ้นอยู่กับการเอาไปใช้เหมือนกันไงมันมัน
มันถ้าถ้ามองเห็นร่วมกัน
แล้วก็มองอนาคตประเทศไปด้วยกันเนี่ย

ถ้าเรามีมีร่วมมือกันนะ ก็

คือจริงแล้วที่อาจารย์ชาติชาติบอกถูก

โอ้โหมีข้อเสียอุ้ยตายแล้วประเทศจะเดินไปยังไง

พอมันบังคับใช้จริงและทำตามกลไก

ต้องไปเจอของจริงว่าตกลงมันจะชะงักหรือเปล่า

ในการหยุดรัฐบาลหรือเปล่า
อะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ผมต้องเรียนว่ามันก็ต้องชี้แจงครับ
ให้ประชาชนเข้าใจว่ารัฐบาลมาจากการเลือกตั้ง

มันก็ต้องเอาเสียงประชาชนเป็นหลัก

จะฟังอาจารย์ใช่ไหมล่ะคะผมไม่ฟังผมก็ต้องฟังประชาชน
ผมว่าต้องเอาประชาชนมาเป็นแนวร่วมนะครับ